คุณหมอที่เวียดนามตกตะลึงเลยล่ะครับ
ว่ามีอะไรอยู่ในรูหูของผู้หญิงคนนี้
คุณธรรมดาเห็ดมันจะขึ้นที่ไหน

อับที่ชื้นหรือว่ามันเกิดจากสปอร์
แต่คราวนี้หมอสงสัยสปอร์มันไปอยู่ในหูคน
แล้วเห็ดขึ้นอยู่ในรูหูของผู้หญิงคนนี้คุณ
คุณผู้ชมกำลังทานข้าวอยู่ต้องขออภัยนะฮะ

เมื่อกี้คุณผู้ชมยังส่งเมนูอาหารมาให้น่าอร่อยอยู่เลย
นี่ฮะเป็นเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นในคลินิกแห่งหนึ่ง
จังหวัดเดียนเบียนของเวียดนาม
หลังจากหญิงเวียดนามรายหนึ่งมีอาการคัน

ภาพจากกล้องที่ส่องเข้าไปในหูของผู้หญิงคนนี้

เพราะมันคือเห็ดดอกเล็กจำนวนมาก
ที่ขึ้นอยู่ในภายในรูหูของผู้ป่วย
หลังจากเจอสาเหตุสำคัญที่ทำให้เธอคันหูแล้ว
คุณหมอก็ต้องค่อยดึงเห็ดทั้งหมดออกมาจากหู
และช่วยทำความสะอาดรูหูให้

เนื่องจากรูหูของหญิงสาวมีอาการติดเชื้อ
แล้วก็การเติบโตของแบคทีเรียจนเป็นเชื้อรา

หากปล่อยทิ้งไว้นานเชื้อราเหล่านี้จะทำลายช่องหูของคนไข้ได้ คุณหมอที่เวียดนามเนี่ยคงตกใจอีกครั้งก่อนหน้านั้นเรานำเสนอนะ หมอเวียดนามเนี่ยส่องหูของคนไข้คนหนึ่งไปเจอเจ้าผึ้งตัวหนึ่ง
ยังมีชีวิตอยู่เลยแล้วก็ต้องคีบมันออกมานะฮะ
นี่ก่อนเขาไปหาหมอนี่ถ้าอยู่เมืองไทยคงต้องร้องคันฮู

พอมาดูแล้วก็แบบโอ้ขนลุกคุณผู้ชม